คุณผู้ชมคะทางกรุงเทพมหานครได้ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แก้ปัญหาจัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ได้มีการสรุปเรื่องของขยะสะสมนะคะตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม
บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงปรากฏว่ามีขยะสะสม เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตันค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กล่าวถึงการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมบริเวณท้องสนามหลวงว่า
แต่ละวันจะมีหน่วยงานต่างนำอาหารและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชน
ส่งผลทำให้บริเวณสนามหลวงมีปริมาณขยะเป็นจำนวนมากนะคะ
สิบหก ตัน แบ่งเป็นขยะเศษอาหารเฉลี่ยวันละ สามสิบสอง ตัน
ขยะรีไซเคิลเฉลี่ยวันละ สี่สิบห้า ตัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะประเภทโฟม
มีจำนวนเฉลี่ยวันละ ห้า ตัน

และแจกจ่ายอาหารที่มาลงทะเบียน
กับกองกลางของกรุงเทพมหานคร
จำนวน สองแสนแปดหมื่นห้าร้อย ใบ
ล่าสุดผลการจัดการขยะของสำนักสิ่งแวดล้อม
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
มีจำนวนขยะ แปดสิบสาม ตัน
รวมปริมาณขยะสะสมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม
มีจำนวน เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน
ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นเฉลี่ยวันละ เจ็ดสิบเจ็ด ตัน

ขยะส่วนใหญ่ยังเป็นขยะรีไซเคิลเฉลี่ยประมาณร้อยละ
รองลงมาเป็นขยะเศษอาหารประมาณร้อยละ สามสิบ แต่ข้อมูลรายวันกลับพ
ว่าขยะเศษอาหารมีแนวโน้มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
จากการเก็บตัวอย่างวันแรกคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
มีขยะเศษอาหารถึงร้อยละสามสิบเจ็ด
แต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม มีขยะเศษอาหารลดลงเหลือร้อยละยี่สิบ
ในทางกลับกันค่ะ ขยะประเภทโฟมมีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นร้อยละ หก
ส่วนขยะทั่วไปมีค่าเฉลี่ยประมาณร้อยละ สิบแปด
ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะมูลฝอยทั้งสามหน่วยงานจึงร่วมกัน
เปิดศูนย์ประสานงานอาสาสมัครทำดีเพื่อพ่อ
ภายในห้องประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพื่อเป็นจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์บริเวณท้องสนามหลวง
ปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนเป็นอาสาสมัคร หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน
มีจิตอาสาแยกขยะ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ คน
โดยร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เดินหน้าแก้ไขปัญหาการให้อาสาสมัครกลุ่มนี้
ช่วยกันคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลกลับไปใช้ใหม่
ซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะรวมถึงสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน
ในส่วนของกรทมได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาขยะดังนี้ค่ะ
กำหนดจุดรวบรวมขยะ สาม ประเภท จำนวน สิบ จุดหลัก
จัดตั้งถังขยะแยกประเภทขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร จุดละ เก้า ถัง รวมจำนวน เก้าสิบ ถัง
สนับสนุนถุงใสใส่ขยะแยกประเภทและสติ๊กเกอร์แยกขยะ
จัดรถเก็บขยะตามจุดที่กำหนด
จัดหาผู้รับขยะเศษอาหารไปใช้ประโยชน์ และ หก
การขายขยะรีไซเคิลค่ะ